ติดตามกันต่อเลยนะครับในข่าวเช้าตรู่ไทยรัฐนะครับ
พาไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะคะใช้รถใช้ถนนต้องระวังจริง
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ระยองมีสองเหตุการณ์เลยค่ะ
ไปดูเหตุการณ์แรกกันก่อนเลยนะคะเป็นภาพจากกล้องหน้ารถเบนท์ค่ะ
บันทึกภาพได้ขณะที่ขณะขับอยู่บนถนนสาย สามศูนย์หนึ่งสาม ปลวกแดง บ้านสะพานสี่เห็นไหมคะ
คือมอเตอร์ไซคันที่พุ่งเข้ามาชนเนี่ยเป็นบิ๊กไบท์นะคะ
แหกโค้งไปชนกระบะป้ายแดงที่ขับอยู่ข้างหน้าก่อน
แล้วพุ่งเข้ามาประสานงากับรถเบ้นอย่างจัง
กระเด็นทั้งคนทั้งรถเนี่ยรถเบ้นที่ว่าแข็งก็ฉีกขนาดนี้เลยนะคะ
คนขี่บิ๊กไบท์เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันทีคอหักเลือดไหลออกปากออกจมูก
ส่วนคนซ้อนนั้นบาดเจ็บสาหัสนะคะกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลปลวกแดงเรียบร้อยแล้ว
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะอย่างที่บอกเกิดขึ้นบนถนนสายเดียวกันเลยหน้าวัดสะพานสี่นะคะนี่

วินาทีเฉียดตายคือมอเตอร์ไซคันนี้เขาขี่มาหน้ารถสิบล้อแล้วปรากฏว่ามันมีหลุมใหญ่
เตอร์ไซค์ก็เลยชะลอรถค่ะส่วนสิบล้อเนี่ยเบี่ยงหลบหลุมแต่ไม่เห็นมอเตอร์ไซค์
ก็เลยเหยียบรถเข้าไปอย่างจังเลยค่ะล้อหน้าเนี่ยทับเลยนะคะเคราะห์ดีตรงที่ว่าจังหวะที่โดนทับแล้ว
ตอนโดนเฉียวล้มอะ คนขี่เขากระเด็นออกนอกตัวรถไงก็เลยไม่โดนทับแล้วก็กลิ้งตัวเองออกจากตรงนั้นให้เร็วที่สุด ครับ
เขาก็เลยรอดมาได้มีบาดแผลเล็กน้อยก็คือที่ข้อศอกหัวเข่าแล้วก็หน้าอกค่ะ